เปิดปากกับภาคภูมิ
หนูก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่าตัวอย่างตัวทนายเป็นแบบไหน
หนูก็ไปเจออันแรกเลยเขาเอามาตัดแปะกัน
อ๋อหนูก็รู้แล้วเนี่ยสรุปยังไงทำไมต้องมาหลอกเรา
เขาก็เลยไปเช็คดูแล้วไปถามทนายเขาดูไม่ใช่
กลับเป็นเอาตัดแปะตัดรูปแปะเป็นทนายบัตรปลอม

ภัยสังคมไม่รู้จะเขาไปหลอกคนอื่นอีกหรือเปล่าอย่างไร
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราคุยกันในเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง
มีคนติดตามเนี่ยหลายแสนนะฮะ
น้องทำงานนะเป็นแม่ค้าออนไลน์ตั้งแต่อายุสิบสาม
ปัจจุบันอายุยี่สิบนะครับ

นะครับจนมีรายได้ขึ้นมาอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเป็นเศรษฐี
แต่ก็มีรายได้ขึ้นมานั่นแหละปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ฮะ
วันหนึ่งเนี่ยน้องนอกจากอยากจะเช่าบ้านหาบ้านเช่าที่ภูเก็ตแล้วเนี่ย
อยากจะหาทนายความ เพื่อจะไปดำเนินคดีกับคนที่เป็นเกลียนคีย์บอร์ด
เข้ามาต่อว่าเข้ามาหมินประมาทอะไรต่างนานาไปเจอคนคนหนึ่ง
อ้าว ให้เงินไปจ่ายเงินไป ถูกหลอกเจอทนายทิพย์ ไม่มีทนายจริง
น้องก็เลยไปหาอีกคนนึง เพื่อ จะให้หาทนายความมาจัดการไอ้ทนายทิพย์
เจ้าแรก ก็ไปเจอทนายทิพย์อีกเป็นเจ้าที่สองนะฮะไม่รวมกับเรื่องที่คุยกันไว้
เกี่ยวกับเรื่องการจะหาคนมาช่วยเหลือเรื่องของการทำพีอาร์ประชาสัมพันธ์
ในเพจในช่องทางออนไลน์ของน้องเองก็เลยเจอทนายทิพย์ไปสองเจ้า
รวมกับเรื่องอื่นๆด้วยสูญเงินไปล้านหกนะฮะ ล่าสุดเนี่ย ได้ทนายจริงละ
มีคนแนะนำให้เจอทนายจริงเมื่อวานนี้ไปกองปราบ ไปแจ้งความดำเนินคดีกันนะฮะ วันนี้คุยกันหน่อยนะฮะผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่อง
เป็นเรื่องใหญ่เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกับทุกคนได้นะครับแขกรับเชิญสามท่านในรายการของผมนะครับ
มีน้องที่เป็นผู้เสียหายน้องเฟิร์สนะครับวรรณชพรคำเจริญนะฮะอีกท่านหนึ่ง
ทนายเกรียงศักดิ์พินทุสอนศรีที่มาช่วยเหลือน้องเฟิร์สแล้วก็อีกท่านหนึ่ง
แม่สีตางบัวทองเป็นคนแนะนำทนายจริงให้กับน้องเฟิร์สนะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ แม่สีตาง สวัสดีค่ะงานไม่ใหญ่แน่นะวิ
งานไม่ใหญ่แน่นะวีงานนี้เพราะว่าโดนกันคือลักษณะนี้ ไม่ใช่ของเฟิร์สคนเดียว ครับ
หลาย คนเลยเหรอ เพราะว่าเอฟ ซี แม่ที่เป็นแม่ค้านี่ก็โดนกันหลายกรณีแล้วแม่ก็ขอความอนุเคราะห์จากอาจารย์
อาจารย์ เกรียงศักดิ์เขารับทำในในโซนสมุทรปราการ แล้วพอดีอย่างเรื่องทางออนไลน์หลอกกันเยอะครับ อืม
อันนี้ภาครัฐก็ยังไม่สามารถที่จะติดตามดำเนินการได้ทันได้ทันพวกมิจฉาชีพอะ

และไอ้นี่โดนความจริงไม่ใช่ล้านหกนะ
เดี๋ยวฟังจากน้องเฟิร์สก่อน ฟังน้องเฟิร์สก่อนน้องเฟิร์ส อายุเท่าไหร่นะ ฟังน้องเฟิร์ส ค่ะ
หนูอายุจริงจริงสิบแปด สิบแปดนะแม่ขอ
บอกยี่สิบเกินไปสองปี แต่แต่ยังสวยน่ารักมาก เป็นแม่ค้า ออนไลน์มีผู้ติดตามหลายแสนคนเด็กเก่ง

เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นไปเจอทนายทิพย์ตั้งสองเจ้า
หาบ้านที่ภูเก็ตอันนี้คือเคสแรกเด็กสิบหกนะคะ
หาบ้านที่ภูเก็ตมีใครแนะนำได้ไหม
ก็จะมีไอจีหนึ่งตอบกลับมาว่าเนี่ยพ่อฉันเป็นนายหน้านะ
ฉันแนะนำได้ทำไมเธอไม่ยอมอยู่ที่กรุงเทพล่ะไปอยู่ภูเก็ตทำไม
อะไรอย่างนี้ก็จะพูดเชิงเหมือนนายหน้าเลย

ใช่ก็คุยกันทุกวันแล้วเขาก็ส่งรูปบ้านมาให้ดู
จริงหนูก็ไม่ได้อยากจะตัดสินใจเลย
แต่น้องเขาก็คือทักมาทักมาทักมาทุกวันจนเราแบบเออลองดูก่อนก็ได้
แล้วเขาก็ส่งรูปบ้านมาหนูก็อะเอาอันนี้
แล้วเขาก็บอกว่าให้โอนค่าจองบ้านไป หนึ่งหมื่นกว่าบาทนะคะ

พอหนูโอนจองไปแล้วเนี่ยก็เขาก็คุยกับหนูทุกวันทุกวันทุกวันไม่หายเลยนะคะ

แล้วก็เขาจะสร้างตัวละครมาหลายคนมากคือเจ้าของบ้านเลขาเจ้าของบ้านน้องเขาแล้วก็ทนาย

เริ่มจากอยากหาบ้านเช่าที่ภูเก็ตนี่แหละ

เราต้องการหาทนายความเนี่ยเพื่อที่จะฟ้องเกณฑ์คีย์บอร์ดนี้
แล้วเราก็ถามน้องเลยด้วยความที่เราสนิทใจกันแล้วอะ
ค่ะก็เลยถามมีทนายแนะนำไหมหรือรู้จักทนายความไหม
น้องก็มีนะเรามีแนะนำนะอ่าเราก็เชื่อใจเขาไปแล้วจริงๆแต่เราไม่เคยเจอกัน
คือฟิลเหมือนคุยกันเป็นเพื่อนแล้วอะค่ะ
อาจจะเพราะว่าอายุสิบสิบแปดใช่ไหมเขาสิบหกก็เหมือนกับคุยกันเป็นเพื่อนกัน
เขาอายุยี่สิบสี่ อ๋อเขาโกหกด้วยใช่ความจริง

แต่บอกว่าเราว่ายี่สิบสี่ เราก็เลยเชื่อใจ ค่ะ
เอารูปคนอื่นมาตั้งด้วย

แล้วยังไงพอเขาบอก น้องถามว่ามีทนายไหมมีเกลียนคีย์บอร์ดเข้ามาต่อว่าอย่างนู้นอย่างนี้นั้น
ใช่น้องก็แบบว่ามีแนะนำแล้วก็คุยรายละเอียดเราก็โอนเงินไปแล้วเขาให้โอนหลายรอบ
เพราะว่าเนี่ยคนมาด่าเธอเยอะนะทนายคนเดียวไม่พอหรอกเราก็อ่าโอเคเราก็ได้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอนให้เขาไป

เออคนนี้รวมห้าแสนกว่าบาท
เดี๋ยวก่อนนะพี่จดไว้ก่อน คนที่หนึ่งเนี่ย ห้าแสนกว่า

นี่คือ เป็นค่าเช่าบ้านแค่หมื่นกว่าสิที่โอนมัดจำใช่ไหม
มีทั้งหมดมีค่าเช่าบ้านค่าฉากไลฟ์สดหนูเป็นแม่ค้าออนไลน์ต้องการฉากไลฟ์สดสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่าฉากไลฟ์สดมีค่าเช่าบ้านอีกสามหมื่นเก้าคือเหมือนเวลาเราจะเช่าที่ไหนเราต้องแบบโอนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วเขาส่งฉากไลฟ์สดมาให้เราไหม
คือเขาก็ส่งแบบให้ดูนะว่าเนี่ยเจ้าของบ้านเขาเป็นเพื่อนกับคนทำเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะเพราะตอนนั้นเราอยู่เชียงใหม่ด้วย
แต่ว่าไอ้ตรงส่วนนี้มันแค่ตกสามหมื่นอืมหลักหลักเนี่ยคือค่า

รวมแล้วห้าแสนกว่า แล้วได้คุยกับทนายไหม
เขาก็สร้างแอคทนายปลอมมาคุยกับหนู

ได้คุยนะคะแต่ว่าพิมพ์คุยกัน

เขาดูน่าเชื่อถืออะไรยังไงไหม
คือหลักการของของการพูดนะคะเขาก็น่าเชื่อถือ

แล้วมารู้ยังไงว่าไม่ใช่แล้ว
ก็ตอนนั้นหนูจองตัวไปภูเก็ตแล้วเพื่อที่จะไปดูบ้าน
เขาก็มาพูดว่าเจ้าของบ้านไม่ให้อยู่นะ
แบบไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ทำไมเราจ่ายเงินไปแล้วเขาไม่ให้เขาอยู่
เจ้าของบ้านไม่ให้เธอเข้าอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อะไรมันไม่ใช่แล้ว
ตอนนั้นแล้วก็งั้นขอเงินคืนด้วยก็บอกจะโอนเงินคืนโอนเงินคืนผัดผัดผัด
มาประมาณเดือนนึงแล้วก็อะแน่ใจแน่นอนเลยว่าโกงเงินแน่นอน
ที่บอกมาว่าเจ้าของบ้านไม่ให้เขาอยู่นี่คือทาง พิมพ์หรือ น้องเป็นคนพูด
อ่าทั้งพิมพ์ทั้งโทรค่ะ พอเราจะเราซื้อตั๋วแล้วจะไปภูเก็ต
จะไปจะไปจะไปดูบ้าน เขาบอกเจ้าของบ้านไม่ให้เข้า ค่ะ ใช่
ไม่ให้เข้าอยู่แล้ว ขอเงินคืน หายไปเดือนหนึ่ง ไม่ให้เข้าอยู่ ใช่ค่ะ
ก็ติดต่อกันแล้วก็แบบว่าอ่าเดี๋ยววันนั้นโอนได้ป่ะเจ้าอ่า
แฟนเจ้าของบ้านจะคลอดลูกหนูก็อะเห็นเห็นว่าคลอดลูกอ๋อโอเคได้
เดี๋ยวค่อยโอนก็ได้พร้อมเมื่อไหร่ก็โอนแล้วผัดมาเรื่อย
จนประมาณเดือนนึงแล้วหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่
มีการนัดหนูไปที่คาเฟ่หนึ่งแล้วบอกว่าจะมาหามาคืนเงิน
แล้วแล้วบอกว่าอีกสิบห้านาทีถึงนะหนูก็รอสองชั่วโมงสรุปไม่มา
น้องอยู่ที่ไหน อยู่ปฐุมธานี ตอนนั้นหนูปฐุมธานี
เขาบอกเขาจะมาที่ปฐุมธานีค่ะก็ไม่มาใช่
ที่ขอเงินคืนคือขอค่าค่าเรื่องของบ้าน ทั้งหมดเลย ขอคืนทั้งหมดเลย
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าทนายไม่ไม่ขึ้นสารให้แล้วนะ
หนูก็แบบไม่ได้นะใช่หนูก็เลยขอขอคืนขอคืนหน่อยเดี๋ยวจะไปหาทนายใหม่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมบ้านก็เข้าไปอยู่ไม่ได้ใช่ค่ะ
ทนายก็ไม่ขึ้นศาลแล้ว แม่ ค่ะ เหมือนเด็กเลย
สรุปขอคืนทั้งหมดได้ไหมห้าแสนกว่า ใช่ เขาบอกได้ได้ได้คืนได้
เดี๋ยวโอนเงินคืนนะเดี๋ยวรอติดต่อเจ้าของบ้านให้
คืนเงินอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอติดต่อทนายความให้ติดต่อเลขาให้
เพื่อคืนเงินสรุปก็ยังไม่ได้ ใช่ค่ะ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้
ติดต่อกันได้อีกไหม ล่าสุดติดต่อได้เมื่อไหร่ เคสนี้ ไม่ได้เลย
ก็คือตั้งแต่รู้ความจริงเขาก็บล็อกเฟสไปเลยหนูส่งให้ดูเลยนะว่าเนี่ย
โกงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บล็อกเลย ช่วงไหนที่
สามเดือนกว่าได้ ค่ะ สามเดือนกว่าแล้วนะ อ้าวหลังจากนั้น
พอโดนไปเที่ยวนี้เที่ยวแรก ไปยังไงต่อ อืม ต่อมาเคสสอง
อายุสิบเก้าแต่โกหกหนูอายุยี่สิบหก บอกยี่สิบหกแต่ความจริงอายุจริงสิบเก้า
คนนี้มีตัวตนจริง ใช่ ผู้หญิงทั้งคู่ใช่ไหม
หญิงทั้งคู่อ่าคนนี้เป็นยังไงคนนี้เนี่ยหนูอะเป็นเจ้าของแบรนด์เนาะ
หนูก็ต้องการทำ marketing การตลาดเพื่อที่ให้แบรนด์โตขึ้น
แล้วหนูก็ลงอินสตาแกรมว่าแต่ตอนนั้น TikTok หนูโดนแบน
หนูต้องการคนที่แก้ติ๊กต๊อกได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลงโพสต์หาอินสตาแกรม
ก็จะมีแอคเคาน์นึงมาตอบกับสตอรี่หนูว่าเราแนะนำได้ไหม
เรารู้จักคนนี้คนนี้นะคะเขาเก่งมากเลยแล้วก็ส่งไอจีของคนเด็กสิบเก้ามาให้ดู
แล้วก็เข้าไปดูเฮ้ยมีตัวตนจริงแฟนเป็นคนต่างชาติด้วยนะคะ
อืมเราก็เข้าไปดูแล้วก็ทักไปหาเขาว่า
รายละเอียดเป็นยังไงพี่จะทำอะไรให้หนูบ้างที่หนูจะจ่ายไป
หนูจะได้อะไรกลับมา พอคุยคุยรายละเอียดกันแล้วก็
โอนเงินค่ามัดจำให้จำนวนแสนห้า แสนห้า ค่ะ
อันนี้คือค่าไม่เกี่ยวกับทนายอันนี้ยังเป็นเรื่องของ การตลาดอยู่
การตลาดใช่ค่ะแล้ววันต่อมาสักประมาณสองวันได้
เขาก็มาหาหนูที่ลบบุรีบ้านหนูอยู่ลบบุรีตอนนั้น
ทีแรกเนี่ยยังไม่ได้เจอตัว แต่เรายังกล้าโอนแสนห้าเลยเหรอ ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีโปรไฟล์สวยมากเลยนะคะ
แต่เพิ่งโดนไปห้าแสนกว่านะ แต่อันนี้ก็เอาละดูแล้วน่าเชื่อถือ
ไม่ได้ไปตรวจสอบอะไรเพิ่มเติม คือเราเชื่อเลยเราเชื่อสนิทใจเลยหนู
เฮ้ยผลงานดีผลงานสวยดี
เราก็โอเคเห็นว่าเป็นบริษัทนี้ก็เลยทำการโอนเงินไป

มาหาเลยที่ลบบุรีเพื่อเซ็นสัญญาปิดสัญญากันนะคะ
เซ็นสัญญาอีกสองแสนเจ็ด แสนห้า
บวกสองแสนเจ็ดเป็นเท่าไหร่เนี่ย สี่แสนสอง สี่แสนสอง

อ่าแล้วยังไงต่อสี่แสนสองแล้วเนี่ยเจ้าเจ้าเนี้ย
อันนี้ก็ให้เซ็นสัญญากันปุ๊บ ต่อมาอีกประมาณสักไม่แน่ใจว่ากี่วันนะคะ อืม
แต่เป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกัน
อ่าเขาบอกว่าเป็นเจ้าของแบรนด์อะไปเรียนภาษาอังกฤษไหม
เผื่อจะได้ส่งของออกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดสินใจที่จะเรียน
โดยเขาเอาคอร์สของโรงเรียนแห่งหนึ่งมาเสนอเราว่าเนี่ยไปไหมเดี๋ยวพี่ไปด้วย
ไปพร้อมกัน หมื่นสองเก้าร้อย ค่ะ

ทนายทิพย์มาแล้วเริ่มแล้ว
ต่อมาหนูโดนเด็กสิบหกโกงมา

ที่ซีเนี่ยเจอกันบ่อยเจอคุยกันทุกวันอีกแล้ว
ใช่ค่ะคุยกันทุกวันนี่คุยแบบสนิทกันเลยแล้วเจอกันบ่อย
ก็เนี่ยเธอเธอมีทนายแนะนำไหมฉันน่ะโดนโกงมา
ฉันโดนเด็กสิบหกโกงมาฉันต้องการที่จะฟ้อง
เพราะว่าฉันเสียหายหนักมาก เขาก็บอกว่ามีที่รู้จัก
ซีบอกมีทนายเลยค่ะเป็นแฟนของเพื่อนอย่างนี้
แฟนของเพื่อนเป็นทนาย ใช่ เขาก็แนะนำมา
แล้วก็ให้ไลน์เราไปคุยไลน์กับทนาย ใช่ ได้ไลน์อีกแล้ว
ไอดีไลน์ทนายอีกแล้ว ได้คุยไหม ใช่ คุยค่ะ
แต่ว่าพิมพ์คุยในหลักการเขาเนี่ยเหมือนรู้ทุกอย่างเลย
แบบคุยแบบเป็นทางการสุดสุดนะคะก็ได้ทำการโอนเงินไป
ครั้งแรกแสนสอง เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอนให้ทนายในไลน์เนี่ยเหรอ ค่ะ
เมื่อกี้สี่แสนสองแล้วนะแม่ อันนี้ค่าทนายอีก ค่ะ
ครั้งแรกเท่าไหร่นะอ่าแสนสองแสนสองเลยโอ้โหแบบเชื่อใจเลย
เฟิร์สบอกดูฟังแล้วพิมพ์คุยกันแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหทนายคนนี้
ใช่เลย ใช่เพราะคุยแบบมีหลักการมาก แล้วพอหนูโอนไปที่หนูจะทำให้หนูเชื่อสุดใจ
เพราะว่าเขามีทะเบียนราชของเด็กสิบหกได้ยังไงไอ้คนที่โกงเราตอนแรกอะเหรอ
ค่ะเขามีข้อมูลของเด็กสิบหกมาได้ยังไงแบบทะเบียนราช
คือพอเราบอกไปข้อมูลคนนี้นะอายุเท่านี้เท่านี้
เขาส่งมาเลยว่าเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน ใช่ คนนี้ใช่ไหม
เราก็เลยยิ่งมั่นใจอย่างเงี้หรอ ใช่ค่ะมั่นใจเลยเพราะว่ามันมันเอาออกได้ยากนะ
เอกสารแบบนี้หนูก็เออเชื่อใจเลยเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนั้น
ไม่ได้ดูตัวทนายก่อนด้วยเห็นเขามีมีหลักฐานแบบนี้ก็เชื่อใจ
ต่อมาเขาให้โอนอีกสามหมื่นห้า ค่าเอกสารค่าดำเนินการอะไรต่าง อีกสามหมื่นห้า
เขาก็ว่าอย่างงี้นะคะอืมต่อมาอีกสองหมื่นสี่อีกสองหมื่นสี่
นี่กระดาษพี่จะหมดบรรทัด แล้วก็อีกสองหมื่น เฟิร์สรวมแล้วนี่รวมรวมสองแสน
ใช่ค่ะ อืม จบแล้ว สองแสนกว่าด้วย จบหรือยัง
แล้วมารู้ตัวตอนไหน ก็หนูอะเพื่อนหนูเข้ามาทำงานด้วย
เพื่อนหนูเป็นคนทำบัญชีนะคะเพื่อนหนูก็จะรู้ว่าเลขภาษีอะไรยังไง
เพื่อนหนูขอดูว่าเนี่ยซีทำอะไรให้เธอส่งมาให้ฉันดูนะ
อ่าพอเพื่อนพอเพื่อนเข้ามาดูแล้วเนี่ยเพื่อนเห็นว่าเฮ้ยมันแปลกๆนะ
เลขมันจะลงศูนย์ศูนย์หนึ่งไม่ได้บริษัทดังขนาดนี้จะมีลูกค้าเธอคนเดียวเหรอ
เพื่อนก็ดูแล้วเพื่อนก็ทักไปหาบริษัทนั้นว่าบินนี้ได้ออกจากบริษัทคุณไหมครับ
สรุปไม่ได้ออกจากบริษัทบริษัทไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้ที่เขาเคยเอามาให้เราดูเนี่ย ค่ะสรุปบินปลอมทั้งหมด
แล้วก็สัญญาก็คือปลอม ใช่ค่ะ อันนี้เรื่องทำโฆษณาแล้ว
แล้วทนายอะ ต่อมาทนายพอหนูรู้รู้ว่าเพื่อนรู้แล้วว่ามันไม่ใช่
ซีโกงแล้วเนี่ยทักไปหาขอดูตัวทนายหน่อยค่ะ
ทักไปแบบนี้เลย ทักในไลน์ทนายใช่ไหมค่ะอืม
ขอดูตัวทนายหน่อยค่ะเขาก็ส่งมาให้แล้วเขาก็บอกว่า
ผมขออนุญาตปิดชื่อปิดเลขท้ายสามตัวนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ให้ใคร
นอกจากจะมาเจอนอกจากจะมาตอนขึ้นศาลผมถึงให้อย่างนี้
ขออนุญาตถามทนายเกียงศักดิ์ ปกติถ้าเกิดคน คนที่เขาเป็น
ผู้ที่จะมาจ้างทนายหรือว่าจะให้ทนายทำงานให้แล้วขอดูต่อทนายอย่างนี้
ให้ดูได้เลยครับ ต้องปิดชื่ออะไรไหมเหมือนที่น้องเฟิร์สบอกไหม
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับให้ดูได้เลยครับ ไม่ต้องไปรอขึ้นศาลนะ อืม
พอเขาบอกเขาขอปิดชื่ออย่างนู้นอย่างนี้น้องว่าไงแล้วหนูก็เลยเข้า
อินเทอร์เน็ต ตั๋วตัวอย่างตั๋วทนายใบอนุญาตว่าความเป็นยังไง
แล้วก็เจออันแรกเลยที่เขาเอามาแปะตัด อืม คือมีตัวทนายจริงจริงอะ
แล้วเขาก็เอาของเขามาตัดแปะอีกทีหนึ่ง คือในรูปที่เขาให้มาเนี่ย
เขาให้แต่ อะไรนะเลขเหรอ ชื่อนามสกุลเหรอหรืออะไร ชื่อนามสกุล
ในตัวทนายที่เขาเขาปิดที่เขาขอปิด มีเอกสารไหมคะ มีเอกสาร
ขออนุญาตสักครั้งครู่ค่ะ อ่าคือเขาบอกว่าพอน้องบอกขอดูตั๋วทนายได้ไหม
เขาส่งข้อความมาบอกว่ายังไงนะ ก็อ่าผมขอปิดอะไรนะ
ผมขอปิดชื่อแล้วก็เลขท้ายสามตัวนะครับ อืม อืม
น้องก็เลยไปเสิร์ช เสิร์ชในว่าตัวอย่างตัวทนายเป็นยังไง
แล้วก็มันจะมีรูปแรกของในอินเทอร์เน็ตเลยเป็นทนายจริง
แล้วเขาก็เอารูปใครก็ไม่รู้ที่เป็นทนายใส่ทนายอีกเนี่ย
มาตัดแปะเป็นรูปที่คนที่คุยกับเรา ไอ้รูปแรกจากอินเทอร์เน็ตที่น้องไป search เนี่ย
มันเหมือนกับที่เขาส่งมาให้ดูเด๊ะเลยค่ะ ทั้งที่อยู่ทั้งอะไรเลขอะไรเหมือนกันเลย
เขาบอกผมขอปิดตรงนู้นตรงนี้เนี่ยโอ้ยคุณไปเอาฟอร์มอันนี้แล้วก็มา ส่งให้กับน้องเฟิร์ส
ใช่ แล้วพอน้องเห็นแล้วน้องว่ายังไง หนูเห็นหนูก็อ่ารู้แล้ว
แต่ยังไม่โวยวายกับซีนะว่าเธอมาโกงทำไมแล้วก็พอมาหนูรู้วันที่ยี่สิบหก
แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนัดเจอกับซีแต่ซีไม่รู้ตัวพวกหนูรู้แล้ว
ยี่สิบแปดกันยาใช่ไหม กันยาสิเดือนที่แล้วกันยาใช่ไหม ยี่สิบแปดอะไรนะ เนี่ย
นี่ลูก กันยาสิงหาไม่แน่ใจบาส อ่าเอา เอาเป็นว่านัดเจอเขาที่ที่ไหนนะ หาเนอะน่าจะ
ท่านลาดพร้าว ก่อนที่จะไปจบที่โรงพัก ค่ะ
ซึ่งเป็นเจอการเป็นการเจอครั้งสุดท้าย ใช่ค่ะ
ซึ่งมีคลิปที่โรงพักด้วยใช่สพคลองหลวงใช่ไหมใช่ค่ะ
เพราะว่าบ้านเราอยู่ปฐุมธานี เดี๋ยวกลับมานะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ให้เขารู้ตัวแล้วพาเขาไปโรงพักเลย ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาเจอแม่สีตางแม่สีตางแนะนำทนายเกรียงศักดิ์อะไรยังไง

ก่อนจะไปกันต่อเนี่ย ตอบคำถามท่านผู้ชมนิดนึงก็แล้วกันท่านผู้ชมหลายท่านถามมาทำไมไปเชื่อง่ายจังเลยอะน้องเฟิร์ส
ก็หนูเคยอธิบายว่าหนูชอบคิดว่าทุกคนคือเพื่อนหมดเลยคิดแบบว่าเราไม่คิดร้ายกับใครมันก็จะมีคนคิดร้ายกับเรา

เอฟซีโดนหลอกพวกแม่ค้าที่เป็นในในในทีมเรา บอกแม่ทำยังไงหนูยังต้องจ่ายเงินให้พวกนี้อยู่เลย
แล้วเราก็มีดรเกียงศักดิ์คอยให้คำปรึกษา

ต่อแม่เดี๋ยวมาต่อแม่เอาเอาตรงนี้ก่อน

ซีใช่ไหมอ่าลายที่สอง
เอาทนายทิพย์มาหลอกเราอีก
ทั้งที่เราต้องการจะไปจัดการทนายทิพย์เจ้าแรก ใช่
เลยนัดเจอที่ห้าง ยังไม่ให้รู้ตัว ค่ะ

นัดมาเจอที่ห้างแล้วยังไงถึงลากเข้าไปโรงพักได้
ก็ให้ลงบันทึกถ้อยคำว่าเธอเป็นคนโกง
ต้องยอมรับทั้งหมดว่าเธอโกงทั้งทนาย
โกงทั้งหลอกเราบริษัทมาร์เก็ตติ้ง

เขายอมรับหมดเลยว่าเขาเป็นคนทำ

ทั้งเรื่องหลอกลวงเรา marketing กับทนายปลอม

บอกว่าจะเอากระเป๋าแบรนดเนมกับนาฬิกาโลเล็กอะไรของเขา
ที่เขามีไปขายคืนแต่ไม่ได้คืน

ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เงินคืนสักบาทเลยค่ะ

เฟิร์สคือคนนี่ใช่ไหมฮะ เสื้อดำ

เพราะยังไม่ได้รับคำฟังคำขอโทษจากเขาสักคำเลยตั้งแต่ที่จับได้

เขาบอกว่าเดี๋ยวคืนเงินพี่ขอโทษ

ทำไมไม่ขอโทษก่อนแล้วค่อยคืน ใช่นั่นสิ
ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทั้งเงินไม่ได้ทั้งคำขอโทษ

แต่สุดท้ายเนี่ย ทำไมถึงไปกองปราบเมื่อวาน
ก็หนูไปคุยกับทนายแล้วก็คุณทนายจัดการเลย

เพราะแม่ก็เข้าไลน์พวกแอนนากระตุ้นยอดกันตอนเนี้ย

ว่านี่แต่งเรื่องมาเปล่าเพราะเรา
พอมาปุ๊บเฮ้ยมันโดนหลอกซับซ้อน

ไม่เชื่อว่ามึงกินหญ้าหรือกินข้าว

Marketing ถูกแบบนี้ไม่ถึงล้าน
แล้วมันเอาใบบริษัทมาหมดเลยอันเนี้ย

อันนี้เคสที่สองนะเคส อันนี้เคสสองเนี่ย

เราจะจองบ้านเราก็โอนอย่างนี้เลยเหมือนกัน

แค่คุยไอดีไลน์ได้ไลน์มาแล้วคุย
ก็ส่งพวกตั๋วทนายปลอมมา
ไม่เอกใจว่าโอ้โหทำไมน้องไปเชื่ออะไรขนาดนั้น
เพราะว่าเด็กประสบถึงมันเก่งยังไง

เราเจอกับตัวเองเจอกับ เอฟ ซี แจ้งมา
แต่ทุกเคสเนี่ยถ้าเป็นเรื่องออนไลน์
จะปรึกษาดรเกียงศักดิ์

เพราะดรเขารับช่วยเหลือด้วย
ไม่มีเงินเขาก็ทำให้ฟรีหลายคดีแล้วไง

แล้วก็แจ้งความทั้งสองสองเจ้าเนี่ย

เขาก็เอกสารมาให้ผมดูทั้งหมดผมก็เรียกเขามาวันรุ่งขึ้น
อีกสองวันเขาก็มาหาผมมาหาผมเสร็จปุ๊บผมก็ดูเอกสารทั้งหมด
ผมว่าใช่ใช่ด้วยเช็คเช็คผมก็เช็ครายละเอียดทั้งหมด
มีทั้งใบเสร็จใบผู้กำกับใบกำกับภาษีปลอม
มีทั้งตัวทนายตัดรูปตัดแปะต่างๆแล้วมีการสลิปโอนเงินต่าง
ก็เขาโดนโดนโดนความเชื่อถือโดยความเชื่อใจและโดนหลอก
ผมเลยมาดูนี่ก็ทนายเก๊นี่ก็ทนายปลอม
เลยเช็คดูเลยเลยพาไปที่แจ้งกองปราบเพื่อให้ กองปราบเป็นเป็นแม่งาน
เพื่อดำเนินการ เขาหลายๆเคสนี่ไปกองปราบกองปราบ
พี่กองปราบเขาก็จะจัดการให้ทางสอนอทางอะไรให้ดำเนินการให้ทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าลักษณะของการโอนเงินของเราเราไปหลายที่

เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ที่คลองหลวงอย่างเดียวแล้วไปแจ้งความเนี่ย
บางทีมัน ไปไหนบ้างนะเชียงใหม่ก็มี เพราะเราติดต่อเขาทางออนไลน์ เราอยู่ที่ไหนเราก็โอนเงินที่นั่น ทนายเกรียงศักดิ์ก็เลย ช้าครับ ลพบุรีปทุมธานี ใช่ค่ะ ใช่
งั้นไปกองปราบดีกว่า เพราะเพราะกองปราบจะพี่กองปราบก็จะเป็นแม่งาน แล้วพี่กองปราบก็จะพิมพ์ คำให้การ แล้วก็จะส่งไปให้ทางคลองหลวง ทางลพบุรีทางเชียงใหม่ แล้วเราก็จะไปดำเนินการ กองปราบ ใช่

แม่แม่งานให้แล้วก็เราก็จะไปตามท้องที่แล้วจะจะเร็วขึ้นง่ายขึ้นเพราะว่า
ทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะกองปราบก็จะช่วยกระทุ้งให้ท้องที่ดำเนินการครับดำเนินงานได้เร็วขึ้นนะครับ

สองคนนี้ติดต่อได้อีกไหมน้องเฟิร์ส หนูไม่สามารถติดต่อได้เลย
โทรไปไม่ได้แล้วอะไรเบอร์เบอร์ที่เคยมี ไม่ได้ไม่รับสายปิดเครื่อง
นี่เราก็พยายามโทรไปนะฮะทางรายการก็โทรอยู่ตลอดเหมือนกันก็
ก็ปิดเครื่องเหมือนกัน เห็นแม่สิตางบอกมีคนนึงเขาไปเจอคุณพ่อคุณแม่เขา
เพราะเขาอายุแค่ ในเคสแรกที่ สิบเก้าไอ้ โอ้ไอ้ตัวที่มาหาด้วยอันเนี้ย ว่าให้กล้ามาเลยทำไมทำอย่างนี้ เคส เคสสอง
ยังไงยังไง เขาโดนหลายคดีนะวันนั้นจริงตำรวจคลองหลวงไม่น่าปล่อยตัวนะ
เพราะว่าปลอมแปลงเอกสารเอาบริษัทใหญ่มาอ้างบริษัทที่ทำ marketing ที่เขาอ้างถึงเนี่ย
ที่มันออกใบกำกับภาษีมาให้ใช่ไหมใบเสร็จใช่ไหม บริษัทเขายังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
โอ้ บริษัทก็ไม่รู้เรื่อง การอ้าง ชื่อตอนนี้ทราบแล้วคุณตอนนี้แต่ตอนนี้รู้เรื่อง แล้ว ค่ะตอนนี้รู้แล้ว
อันนี้ก็เด็กอะมันคิดอะไรเว่อร์ๆแล้วคดีนั้นมันเป็นเราคุยไปคุยมาเป็นเยาวชนหมดเลย
ทำไงพ่อแม่ต้องรับผิดชอบนะ คือเท่าที่ฟังเนี่ย ถ้าเคสเด็กสิบหกเนี่ย เจอแม่เขาด้วย
เจอแม่แล้วเหรอเด็กสิบหกไอ้ตัวสองเนี่ยเคสเด็กสิบหกเนี่ยคือตอนนี้ไม่รู้ตัวตน
คือใครอะไรยังไงอยู่ที่ไหนเนี่ยน้องเฟิร์สบอกติดต่อไม่ได้แล้ว
ว่าจะเช่าบ้านที่ภูเก็ตใช่ไหมแล้วทนายทนายทิพย์คนแรก แต่เคสคนอายุสิบเก้าเนี่ย
ทนายทิพย์คนที่สองเนี่ย พร้อมกับทำ marketing เนี่ย อันนี้รู้ตัว
คนแรกก็รู้ตัวแล้ว คนแรกก็รู้แล้ว แต่มันรู้แล้วแล้วมัน มันทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ กลายเป็นทางแม่ของของผู้กระทำความผิดบอกว่าไปฟ้องศาลเลยเดี๋ยวศาลใจดี
เพราะมันมันไปเข้าเงื่อนไขเยาวชนไงคุณ
คนไหน สิบเก้ายังเยาวชนเหรอธนาเกียงศักดิ์ เนี่ยเขาเจอแม่กัน ก็
ก็ส่วนหนึ่งก็เยาวชนก็ ยังไม่รู้ยี่สิบอะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ในส่วนลดยังไม่ บรรลุ อ๋อก็
แต่ก็ทำคดีแรงๆรุนแรงก็ศาลอาจจะถือว่าเป็นผู้ใหญ่
ถ้าคดีแบบนี้เขาไม่นับสิบแปดใช่ไหมเขานับยี่สิบครับเขานับยี่สิบนะครับ

คดีช่อโกงแล้วก็ปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอม
ใช้เอกสารปลอมนี่ก็ บวกราย แล้วก็ ต่างต่างกรรมต่างวาระ
แล้วก็ทางกรมสรรพากรก็เป็นผู้เสียหายด้วยเพราะปลอมใบกำกับภาษีด้วยครับ
เห็นแม่สิตางบอกอะไรนะแม่แม่คนสิบเก้าเขาบอก

เคยเจอกันเหรอไปเจอกันที่ไหน ด้วยไง ที่บ้านค่ะ หนู
ทักหนูว่าไปเข้าไปคุยดีแม่สรุปเรื่องเป็นยังไงบ้าง
เมื่อไหร่หนูจะได้เงินคืน เราก็คุยคุยคุยกันมาแฟน
หนูก็บอกว่าเนี่ยถ้าไม่ยอมจ่ายก็ต้องติดคุกนะแม่ต้องติดคุกนะ
ก็ไปฟ้องเลยสารใจดีเขาว่างี้
แสดงว่าเคยมาแล้ว เพราะมันตีเป็นเยาวชนทำผิดไง
ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบทางแพ่งทั้งหมด
ถ้าปล่อยลูกแล้วเห็นว่าการกระทำผิดของลูก
มันจะรับโทษเบาตามกฎหมายเราอะนะ
ฉันยังไม่เห็นเลยว่าคดีแรงแล้วขึ้นศาลผู้ใหญ่
นอกจากคดีแรงที่ผู้ผู้กระทำความผิดร่วม
ร่วมกับคนอายุเกินยี่สิบถึงจะขึ้นระบบศาลผู้ใหญ่
กลัวจะไม่ได้เงินคืน ค่ะ ไม่น่าได้ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยว
ถามทนายเกรียงศักดิ์หน่อย ว่า โอกาสจะได้เงินคืนเนี่ย
หรือโอกาสจะสูญเงินเนี่ยอะไรมันมากน้อยกว่ากัน แล้วแม่สีตาง
บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นยุคเฟื่องฟูของการขายสินค้า
ออนไลน์นะแต่คดีเยอะมากใช่ไหมแม่ เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับ เยอะมาก

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับกลับมาคุยกันต่อนะฮะเรื่องราว
ของน้องเฟิร์สตรงตรงจุดนี้นะฮะคดีช่อกงตรงนี้
ทนายเกรียงศักดิ์ น้องเฟิร์สเขาบอกเขากลัวจะไม่ได้เงินคืนอะ

ได้เงินคืนครับได้ได้คืนหมด
แต่ว่าได้ส่วนใหญ่จะได้ก้อนบางส่วนแล้วบางส่วนก็ผ่อนชำระ
ที่ศาลครับส่วนใหญ่ที่ที่ผมทำมาหลายๆคดีคดีดังๆหลายคดีที่ผมเข้าไปดำเนินการ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ครับแต่เขาเขาจะพวกนี้เขาจะยักย้ายถ่ายเท
แต่เราก็จะมีวิธีจัดการนะครับยายาเทหมายถึงว่า
ไปให้บุคคลใดพ่อแม่หรือใครก็แต่สุดท้ายแล้วร่วมกัน
ผมก็ดำเนินการ อายัดแล้วก็หมายเรียกแล้วก็ดำเนินการ
แบ่งหน้าที่กันทำครับแล้วร่วมกันผมเล่นร่วมกันเสร็จปุ๊บเขาก็จะยอม
โดยไล่สายไปพ่อแม่อะไรเกี่ยวทั้งเงินไปยกย้ายไป
ก็จะดำเนินการต่อว่าร่วมกันต่างๆว่า
มีการดำเนินการไหมมีการแบ่งหน้าที่กันทำไหม
แล้วก็ลูกก็โอนให้แม่แสดงว่ารู้กัน

เคยมีต่อต่อจองบ้านซื้อรถใหม่ก็มี ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะตามได้
ตามได้ทุกวันนี้ก็หลายๆคดีก็จบด้วยการจ่ายตังค์
ส่วนใหญ่เขาจะไม่จ่ายตอนนี้หรอกจะจ่ายตอนตอนขึ้นศาล
ขึ้นศาลจนสุดท้ายส่วนใหญ่แล้วไกล่เกลี่ยก็ยังไม่จ่ายอีก
แต่จะไปจ่ายตอนที่ ศาลจะมีตัวเลข
จะมีคำพิพากษาตอนสืบคดีส่วนใหญ่แล้ว
พวกนี้ก็จะคอตกแล้วก็จะขอจ่ายก้อนบางส่วน

แต่ถ้ากรณีในปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมก็แล้วแต่ตรงส่วนนั้น
ก็จะขอคืนแค่นั้นเองครับเราไม่ต้องการให้ใครติดคุก

ป้องปรามเขาด้วยเพื่อไม่ให้หยุดการกระทำไปทำต่อกับคนอื่นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเอาของเงินที่เขาสูญเสียไปเพื่อเอาคืนกลับมา อาจจะไม่ได้ ทั้งหมดเร็วๆเป็นก้อนใหญ่แต่ก็ได้บางส่วนแล้วบางส่วนก็ผ่อนชำระแล้วในศาลและให้ศาลเป็นผู้แล้วเราก็จำหน่ายคดี ชั่วคราวไว้แต่กว่าจะ
แต่กว่ามันจะได้อะใช่ไหมกว่ามันจะได้อะอันนี้ก็จ่ายเงินก้อนไปกว่าจะได้ก็คือ ปลายทางก็ถ้าเขาเป็นผ่อนก็ก็กว่าจะผ่อนหมดอะ ก็ต้องใช้เวลา ต้องย่อ
แต่ก็ต้องเอาเงินก้อนบางส่วนส่วนที่ที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาจะมีพวกนี้ก็จะมีเงินซุกอยู่
เขาจะตอนนี้เขาก็จะกระจายกระจายจ่ายเงินให้ญาติให้อะไรไปสุดท้ายว่าถ้าเราถึงเวลาแล้ว เราดำเนินคดีทั้งหมด
คุณนี้ก็จะขายขายขายทรัพย์ออกมาเพื่อตัวเองไม่ส่วนใหญ่คนจะปากแข็งว่ายอมติดคุกสุดท้ายแล้วไปทางแล้วเนี่ย
ทุกคนผมเห็นโจรแต่ละคนแล้วแต่จะไม่ยอมไม่ค่อยกลัวการติดคุก
จะคายในขณะที่ต้องสุดท้ายจริงๆ
ไอ้ที่มาบอกตอนแรกว่าอยากได้เงินคืนก็ไปฟ้องเอาสิ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะ เหมือนกับว่าจะยอมติดคุกแต่เอาเข้าจริงพอจะติดคุกจริงๆเนี่ย ปากกล้าขาสั่น
นี้โทษมีอาญาไหมฮะ อาญาครับ

แต่ว่าถ้าไกล่เกลี่ยมาศาลอาจจะรอลงอาญา

แล้วแต่ทางส่วนใหญ่แล้วรอลงอาญาครับคดีพวกนี้ครับ

ที่ว่าอยากได้ทนาย

ต้องเช็คดูดีเช็คที่สภาทนายความก็ได้ครับ
เพราะผมเมื่อเช้าก็หารือกับท่านนายกสภาก็

ไปเรื่องเนี้ยแล้วเราเราจะมาทำเป็นรูปธรรม
เพื่อให้ให้คนที่ ไม่เป็นทนายความ
แล้วก็มาหลอกมาหลอกว่าว่าเป็นทนายความหากิน
แล้วบางบางบริษัทต่างชาติหรือคนไทยก็ตาม
บางทีเปิดบริษัทมาก็รับคดี
บางทีไม่ทำคดีให้คนอื่นก็มี
แล้วบางทีก็ทำจ้างให้น้อยเดียวแต่ว่าตัวเองก็เป็น
เจ้าของบริษัทแต่ก็ไปหลอกคนอื่นก็มีเยอะ

ทนายทิพย์ที่เป็นตัวคนที่ไปตั้งใจหลอกเขา
ด้วยตัวคนเดียวเลยครับกับผู้ที่
ปัจจุบัน นี้เป็นนอมินีมีมีบริษัทต่างชาติและบริษัทไทยตั้ง
ที่เปิดบริษัทโดยเจ้าของบริษัทไม่มีทนายแต่รับทนายมาเข้ามาลูกน้อง
ผมไม่มีทนายหรอกไม่ได้เป็นทนายด้วย

ก็เปรียบเทียบก็บางคนที่ที่ดังๆ หลาย ๆ คนที่ออกโซเชียลดัง
หลายคนก็มีเปิดออฟฟิศ แล้วให้ทนายเป็นลูกน้อง
แล้วตัวเองก็สร้างกระแสสร้างกระแสมาเพื่อ
พองานได้เยอะก็เปิดแล้วถึงเวลาก็รับงานส่งงานให้ลูกน้อง
ก็มีให้เห็นอยู่ที่ยัง ไม่จบนิติศาสตร์ก็มี เหรอ มี
ทุกจังหวัดจะมีเปิดรับงบงบประมาณมา
สุดท้ายแล้วคนที่มาเฝ้าปรึกษา ความรู้ให้ประชาชนอะ
บางคนนะครับไม่จบนิติศาสตร์ก็
ผมไม่เอ่ยหน่วยงานไหนนี่น่ากลัวที่สุดครับใน
ในจังหวัดในจังหวัดเราจะมีงบประมาณ แล้วจะเอาพรรคพวกตัวเองขึ้นไปในสายการเมือง
ก็จะไปดูแลตรงนี้แล้วสุดท้ายแล้วผมเคยถามพวกนี้บางคนไม่จบเลย
ไม่ไม่จบหนี้ศาลก็มี แล้วเวลาคนที่เขาเดือดร้อนอย่างเนี้ย
พอเขาไปเจอเขาก็เขาเดือดร้อนอยู่อะ เขาก็เชื่อ
ก็โดนหลอกค่าค่ากระเช้ามั่ง ค่าเงินให้ผู้ใหญ่มั่ง
รีดที สามพัน ห้าพัน ต่อต่อไปเรื่อยๆก็สุดท้ายแล้วไม่มีอยู่
อยู่จริงแม่สีตาง เห็นบอกในกลุ่มของแม่ค้าออนไลน์ด้วยกัน
อย่างเวลาพวกแม่เนี่ยเป็นเพจดังหมด
เพจขายของแล้วก็เปิดไลน์ขายกันจนรู้จักพวกนี้แหละ
แล้วเราก็ช่วยหางานด้วยพวกผู้หญิงพวกเนี้ย

เวลาเราจะเอาเราเราก็โพสต์
อยากได้ที่ดินตอนแม่จะย้ายบ้านปีนู้น

นอกกรุงเทพแต่ใกล้ๆกรุงเทพเขาก็ส่งมา
อย่างบางที่สวยอย่างที่ยายเนี่ย

อันนี้เรื่องปกติเราขอดูบัตรเบิดเขาก็ส่งให้อะไรอย่างเงี้ย

พอมาดูรายละเอียดแล้วทุกอย่างมันส่งมาทางออนไลน์

แม่ก็จะซื้อที่ดินนะแม่ก็โพสต์

คนเข้ามาหาเยอะเลยพอประกาศว่าจะซื้อที่ดินตรงนี้ ใช่เขาเสนอมา อย่างนี้

อันนี้สวยสนใจแต่ยังไม่ว่างไปดูนะ
เดี๋ยวจองไว้ก่อนได้ไหมไม่ต้องเอาป้ายขายออก

ให้เขาแกะป้ายขายแต่กว่าเราจะไปดู

แม้แต่ลูกน้องลูกน้องที่ประกาศหาทางออนไลน์

แบบรับเงินไปแล้วไม่แบ่งทีมงาน

คือมิจฉาชีพตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เชื่อว่าอย่างน้อยๆเราต้องมี
มืออาชีพหนึ่งคนแล้วฉันก็
ประสานงานกับดรเกียงศักดิ์บ่อยแล้วเราชอบไปยุ่ง
อย่างเรื่องกู้เงินไม่ได้เงินอะไรเนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกัน
ก็เนี่ยออนไลน์แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่รัฐนะคุณ

เขายังไม่ทันมิจฉาชีพ
รู้ว่ามีสำนักงานมีอะไรทุกหน่วยงานเลย

แต่คุณเจ้าหน้าที่รัฐนะขอเป็นแบบ

เปิดในออนไลน์รับคดีทางออนไลน์เลย
ต้องเพิ่มงบประมาณอีกตรงนี้
รับแอดมินเลยรับคดีทั่วประเทศ

คือตอนนี้ถ้ามีคดีเชียงใหม่พรบอะไรคอม สมมติ

หรือว่าทางปอทหรือทางไหนก็แล้วแต่

เพราะฉะนั้นมันเป็นมิจฉาชีพทางออนไลน์
ทางเจ้าหน้าที่ภาครัฐน่าจะตั้งออนไลน์เลย
แอดมินเก่งๆเลยที่ความสามารถเป็นโปรแกรมเมอร์
คดีทางออนไลน์ยังไม่สำเร็จใน ในไทยเท่าไหร่นะ

แล้วก็หลากหลายหรือว่าช่องทางต่างในการ

แล้วคดีหนึ่งเนี่ยละเอียดยิบกว่าจะรู้เรื่องเนี่ย
แม่เดี๋ยวว่างเดี๋ยวชวนมาคุย
ผมมีเวลาเหลือสามสิบวิสุดท้ายจริง ได้

บอกอะไรเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับเพื่อนหรือคนที่ฟังอยู่นะ
ก็อย่าเชื่อใจคนมากนะคะ

เชื่อว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทุกคนในทุกวันนี้

พรุ่งนี้พบกันใหม่บ่ายสามครึ่ง เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้
เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง